โพสต์ภาพสมัยก่อนเนี่ยคือ

ที่สำคัญติดโพลของดีเมืองขอนแก่

น้องแบงค์รู้สึกยังไงบ้างที่คนให้ติดโพลตรงนี้นะคะ

ไม่หล่อเลยนะคะแต่ดัดพงดัดฟันมา

ก็ขอบคุณตัวเองที่กินข้าวเยอะนะครับ

ก็เยอะจนผมไม่ค่อยกล้าอ่านเท่าไหร่ครับ
ก็มีคนยินดีด้วยที่เราโตขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ

ก็ดูแลตัวเองก็นอนเยอะครับแล้วก็กินน้ำเยอะอะไรประมาณนี้ ต้องไปกิน
แล้ว กินน้ำที่ขอนแก่นเผื่อจะได้แบบสวยหล่อเหมือนเขานะคะเออว่ากันไปแต่คนนี้ กินน้ำอะไรจ๊ะน้ำเปล่า